คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะต้องบอกว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะเป็นงานชาปนกิจศพนะคะของนักร้องดังยุค เก้าสิบ พี่ซันนี่ยูโฟ

ซึ่งก็มีศิลปินดารามาร่วมไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายกันมากมายนะคะ
ถ้ายังจำกันได้ค่ะพี่ซันนี่ก็เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ
ตอนนั้นอายุ ห้าสิบ ปีค่ะ แล้วก็เสียชีวิตด้วยภาวะระบบไหลเวียนโลหิตล้มเหลวนั่นเองค่ะ
บรรยากาศที่งานเมื่อวานนี้คุณผู้ชมตามภาพที่เห็นเลยค่ะ
มีรูปพี่ซันนี่ขนาดใหญ่วางอยู่หน้าเมนเผาศพค่ะ
มีหลีจากคนบันเทิงมากมายจริงค่ะเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
พี่อ้ำพัชราภาก็ส่งไปนะคะพี่เอสุภาชัยแล้วก็เพื่อนศิลปินอีกมากมายจริงๆค่ะ
ก่อนจะเริ่มพิธีชาปนกิจนะคะก็มีแฟนคลับนะคะ
คุณชินวัฒน์จันทวงศ์มาร้องเพลงคิดถึงเธอค่ะ
ชื่อว่าใครหลายคนคงได้ฟังแล้วก็คงจะคิดถึง
แล้วก็เสียงร้องของพี่ซันนี่มันยังกล้องอยู่ในใจอยู่เลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังมีการแสดงรำมโนราบูชายันค่ะ
รวมไปถึงการแสดงสำคัญคือการร้องเพลงของพี่ตู่นันทิดาแก้วบัวสายค่ะ
ซึ่งนะคะพี่ตู่กับพี่ซันเนี่ยเขามีความผูกพันกันมายาวนานมากคุณผู้ชม
เนื่องจากพี่ซันนี่เนี่ยเป็นแฟนคลับของพี่ตู่ตั้งแต่ตัวเองอายุสิบขวบค่ะ
พี่ซันนี่ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงนะคะก็ยังได้เจอกันตลอดค่ะ
คือเพลงนี้มันเป็นเพลงที่แบบกินใจมากจริงคุณผู้ชม
คือเป็นการร้องก่อนจะเริ่มพิธีชาปนกิจศพค่ะที่เลือกเพลงนี้นะ
เพราะว่าพี่ซันนี่เคยร้องเพลงให้กับคุณพ่อพี่ตู่ในงานนันทิดาแฟมิลี่เมื่อสี่ปีที่แล้วค่ะ
เป็นบทเพลงที่พี่ตู่ฟังแล้วคิดถึงแล้วก็รู้สึกแบบว่าคิดถึงน้องรักมาตลอดค่ะ
จึงเลือกเพลงนี้มาขับร้องเพื่อส่งนักร้องรุ่นน้องนะคะแล้วก็ในฐานะที่เป็นแฟนคลับด้วย
ให้ไปสู่อ้อมกอดนะคะบนสวรรค์เลยนะคะแบบนี้เลยค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าเสียงร้องของพี่ตูนเนี่ยจับใจทำเอาแขกที่มาร่วมงานรวมไปถึงนักข่าว
Away. รักน้องที่สุดครับ
คือเป็นแบบเพลงที่แบบว่าได้ส่งคนที่รักเนี่ยกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยอืม
คนในงานก็ขนลุกสู้กันเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะจริงแล้ว
มีดารามาร่วมงานกันอีกเยอะเลยนะไม่ว่าจะเป็นพี่ท็อปพี่ไทย
พ่อรองเขามูลคดีพี่มัมลาคอนิก
ศิลปินจากค่ายคีตาพี่ฮันนี่พัดศร
พี่ยุ้ยปรัฐมวัลนะคะพี่มาแล้วก็พี่จอย
มาร่วมพิธีด้วยสมาชิกอีกหนึ่งคนค่ะ
คุณจิมมี่เดินทางมาไม่ได้เนื่องจากว่าเขาติดโควิดค่ะ
ตัวแทนศิลปินนะคะบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า
วันนี้เนี่ยตั้งใจมาส่งพี่ซันนี่
ขอให้พี่ซันนี่ได้อยู่ในพบภูมิที่ดีแล้วก็เชื่อว่า
ผลงานของพี่ซันนี่จะคงอยู่ในใจแฟนเสมอนะคะ
คีตาบางคนยังบอกอีกด้วยนะคะว่า
หลังจากพี่ซันนี่จากไปเนี่ยสัมผัสได้นะ
ว่าพี่ซันนี่กลับมาหาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวให้ไปฟังเสียงกันสักนิดนึงค่ะ
วันที่เราทำการ์ดทำทำการ์ดเชิญที่เป็นกำหนดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

แล้วก็รู้สึกว่าโอเคพี่คงมาให้เรารู้ว่า
พี่พี่ขอบใจนะหรืออะไรอย่างนี้แล้วก็

ก็ยังบอกยุ้ยว่าเฮ้ยเราได้กลิ่นว่ะตอนที่เราทำ

ใช่มาฝันแต่บอกว่ามาแบบสนุกสนานล่าเริง

แล้วก็จากไปอย่างแบบว่ามีความสุขนะครับ
แล้วก็ไปสู่ภพภูมิที่ดีมีความสุขครับ
มีเรื่องเล่าเยอะนะพี่แจ๊คพี่จิลก็บอกว่ามาหาที่บ้านเลย

ครั้งแรกค่ะคือพี่เบียร์เนี่ยประสบปฏิเหตุนะคะก็คือรถยนต์คว่ำแล้วก็เสียชีวิตไป
ซึ่งตอนนั้นก็ได้พี่จิมมี่มาร่วมวงแทนค่ะ แล้วก็ครั้งล่าสุดก็คือพี่ซันนี่เนี่ยแหละค่ะ
ทั้งคู่นะคะเล่านิสัยส่วนตัวของพี่ซันนี่ว่าเป็นคนเก็บทุกอย่าง
คือเขาต้องเป็นนักร้องชายที่สูงหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรขึ้นไปเนี่ยค่ะ
พอมารวมวงแล้วซันนี่จึงเลือกที่ทำตามความฝันมากที่จะเป็นตัวเอง
ก็คือปกปิดไม่ให้ใครรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงนะคะ
และด้วยความที่เป็นนิสัยเก็บทุกอย่างไว้นี่แหละค่ะ
ไม่ยอมบอกกล่าวถึงอาการป่วยของตัวเองกระทั่งเสียชีวิตไป
ก็คือแบบตอนนี้ยังคิดถึงอยู่ตลอดเวลา

เพราะว่าความหมายของเพลงคือ อันนี้คือเหมาะเขามากฮะเหมาะเขามากครับ

พอเราไปพอไม่รู้อยู่ดีก็คิดถึงเพลงนี้
แล้วพอเราไปฟังแล้วเนี่ย มันเป็นเพลงที่ซันนี่เขาร้องเป็นหลักด้วย
แล้วก็ความหมายมันก็คือเหมือนลักษณะว่าเออวันหนึ่งเราต้องจากกันนะ
แต่ว่ามันก็สักวันหนึ่งเราอาจจะได้เจอกัน

ใช่ค่ะพี่แจ๊คก็เป็นความผูกพันของเพื่อนร่วมวงที่มีให้กับเพื่อนผู้จากไปอย่างพี่ซันนี่นะ
สำหรับกำหนดการหลังจากพิธีชาปนกิจศพนะคะ
ทางญาติเนี่ยจะมาทำพิธีเก็บอัฐิแล้วก็นำอัฐิไปลอยอังคารที่วัดช่องลมนะคะ
บันเทิงไทยรัฐต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพี่ซันนี่ด้วย
แล้วก็เชื่อว่าบทเพลงทุกบทเพลงรวมไปถึงผลงานของพี่ซันนี่ทุกผลงาน
ยังอยู่ในใจของแฟนตลอดไปตราบนานเท่านานอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะส่วนใครหลายคนที่เป็นห่วงเกี่ยวกับน้องหมาสองตัวของพี่ซันนี่นะคะ
ตอนนี้พี่เก๋ชนระดาก็ดูแลอย่างดีนะคะ
แล้วก็กำลังแบบว่าลงนะคะว่าใครจะรับไปอุปการะต่อยังไงก็ตามแต่